คลิปนี้คนชมเกือบสามล้านเป็นเรื่องราวที่ใครดูแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหอบอุ่นหัวใจจังเลย
ลูกชายสารฝันให้พ่อคือพ่อเนี่ยเป็นอดีตทหารผ่านศึก
พ่ออยากเจอเพื่อนที่ร่วมศึกสงครามด้วยกันสมัยสงครามเวียดนาม
อยากเจอเพื่อนร่วมรบลูกชายก็ไปสารฝันตามหาให้แล้วเจอออกมาเป็นคลิปนี้ค่ะ

พงษ์อะ สมพงษ์ เออ ที่ไปรบเวียดนามด้วยกัน เออ
มึงก็ไปนั่งคุยอยู่กับกูเกือบทุกเย็น
เกือบห้าสิบปีสี่สิบปีสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าปี ที่กลับมา

น่ารักมากเขาบอกสงครามมีแล้วจบ
แต่สหายร่วมรบอยู่ตลอดกาล

เขาบอกกันเจ็ดสิบหกอะค่ะ

ร่วมกับกองพลเสือดำไปรบที่เวียดนาม

หนูยังไม่เกิดพี่อุ๋ยเกิดหรือยัง
อย่างพี่ไม่รู้ตอนนั้นยังขี่จักรยานอยู่ไหนเลยไม่รู้

เออคือเขาบอกว่าตอนนั้นมีเพื่อนสนิท

เวลาผ่านไปเนี่ยสี่สิบเก้าปี

อย่างคนนี้ก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง
แต่บางจังหวะนะแต่ก็ออกมายิ้มต้อนรับ
นั่งคุยกันแบบอบอุ่นนะคะ

ของจริง

เดินเดิน

ลูกเขาตระเวนพาพ่อไปหาเพื่อนเก่าสมัยร่วมรบด้วยกัน

ไปหลายบ้านไปหาหลายคนเลยเพราะคุณพ่อจำได้
อย่างเพื่อนพ่อเสื้อสีเขียวท่านนี้เนี่ยจำแทบไม่ได้
คือแล้วแต่สุขภาพร่างกายของแต่ละท่านด้วย

คุณลุงคุณตากันหมดแล้วใช่ไหม
บางคนก็จำได้บางคนก็จำไม่ได้ไง
เราก็ลงพื้นที่ไปเลยที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี

ไปหาคุณพ่ออดีตฐานผ่านศึกรายนี้แหละ
คุณสมพงศ์กล่อมบรรจงอายุเจ็ดสิบหกปีค่ะ

นี่วันนี้ใส่เครื่องแบบโชว์ทีมข่าวด้วยนะ

คุณสมพงศ์เนี่ยใส่ชุดนี่เห็นไหมใส่ชุดทหารโชว์พี่ติกิติศักดิ์ของเราเลยอืม
คนนั้นคือนายสนมเพื่อนสนิทนะคะแล้วก็ไปกับนายฉลวยก็คือคนอีกคนนึงนะคะ
แล้วก็มีนายเช้าคือคนเสื้อเขียว
ลาดตระเวนแต่ไม่เคยเกิดเหตุร้ายกับพวกเขาสามคนนะ

คนที่สนิทที่สุดคือนายสนมเพราะว่าก็นอนด้วยกัน
ประทับใจที่อาสาเข้าเวรแทนก็เปรียบเสมือนไปตายแทนเลยนะเพราะไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง

ขอบคุณลูกชายคุณพ่อบอกขอบคุณลูกชายจริงเลยที่ช่วยตามหา
ตอนนี้เหลือเพื่อนอีกหนึ่งคนที่ยังตามไม่เจอคือนายฉลวยค่ะ

ถ้าวันข้างหน้าได้เจอกันครบเนี่ยเห็นบอกว่าจะมีการ

คุยกันซะหน่อยนะตอนนี้ที่เจอเนี่ยมีนายสนมในรวมแล้วก็นายเช้าค่ะ
ไอ้เช้าสระผมคนเดียวอะคิดดิ

สระผมโอ้โหเต็มเลย
ยังไม่ทันสะเลยเขาเป่านกหวีดหมดเวลา

ฟันลอยพลิ้วเนี่ยพวก

โอ้โหมันนะ
มันก็ตื้นตันนะนะ ผมต้องรีบวางโทรศัพท์เลย พอเขาไป
แล้วก็ให้มันโทรศัพท์มาหาผมอะ

เฮ้ยเสียงคุ้นใคร
เอาเบอร์ที่ไหนไปลูกเมียมึงมาอยู่บ้านกูนี่หมดแล้ว

พูดอะไรไม่ออกแล้วว่าเออเจอแล้วเว้ย

เนี่ยที่คุณชี้นำที่พูดออกมาเนี่ยมันใช่เลย
ได้นี่ก็มีไอ้เนี่ยเนี่ย สนมไอ้หลวย นี่ค่ะแกเปิดอัลบั้มรูปโชว์เราเลยนะเนี่ยมีรูปที่ไปรบ
มีรูปที่กำลังปฏิบัติหน้าที่สมัยเป็นทหารเนี่ยนะคะอุ้ยหลาย
รูปเลยก็เล่าความหลังให้ฟังนี่นี่เห็นไหม
ทีนี้ได้คุยกับลูกชายด้วยนะ
ลูกชายที่พาพ่อไปตามหาเพื่อนนะคะ

คือพ่อชอบเล่าเรื่องราวในอดีตเกี่ยวกับเพื่อน
แล้วก็ตอนที่ไปประจำการรบที่สงครามเวียดนามให้ฟังบ่อยตั้งแต่เด็กแล้ว ครับ
มีทั้งเรื่องตลกเรื่องประทับใจในตัวเพื่อนสนิททั้งสี่คน
เขาเลยบอกว่าฟังบ่อยจนเริ่มจะคิดถึงตามพ่อแล้ว

เริ่มจากเขาไปที่สุพรรณบุรีก่อน

สอบถามไปเรื่อยจนเจอลุงสนมกับลุงรวม

เขาก็เข้าไปแนะนำตัวก่อนบอกว่าผมเป็นลูกพ่อสมพงศ์นะครับ
คุยกันก่อนก่อนที่จะรับพ่อไปหา
ล่าสุดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจอลุงเช้าที่

แล้วรู้สึกว่าแต่พ่อเขาเป็นคนที่

อะไรยุ่งยากอะไรนะเขาจะเขาจะไม่ค่อย
ครับก็ขอให้พ่อนั่นแหละฮะ
ขอให้พ่อดีใจเกี่ยวกับที่ผมทำ

ตอนนี้ในบรรดาเพื่อนของพ่อเนี่ยเจอสาม
แล้วเหลืออีกหนึ่งคนคือลุงฉลวย
ลูกชายเก่งมากเลยบอกว่าได้ข่าวว่าอยู่นครปฐม
เดี๋ยวไปหาก่อนเจอแล้วจะได้พาพ่อไปหา
นี่เห็นไหมสมพงศ์คือพ่อนี่ลุงเช้า

เจอที่เจอเนี่ยเป็นสี่สหายแล้วเหลืออีกคนนึงเพื่อนพ่อมีสี่คนไงตอนนี้เจอสาม
เหลือลุงฉลวยเนี่ยเห็นบอกว่าอยู่นครปฐมลูกชายบอกเดี๋ยวไปหาก่อน
ถ้าเจอกันครบหมดก็จะรวมเป็นห้าใช่ไหมกลุ่มนี้

เป็นห้าเพราะเนี่ยในภาพนี้ขาดขาดเพื่อนที่ตามเจอในอีกหนึ่งคน

เจอกันครบห้าคนเมื่อไหร่เดี๋ยวนัดนัดทานข้าว
เผื่อญาติพี่น้องลุงฉลวยจะฟังข่าวอยู่นะ